น้ำเยอะแล้วขอให้มีแต่ความสุขลดความอมหิต

ไม่มันงงเมื่อกี้มันกับนั่งนั่งแล้วมันลุก ลุกเร็วเลยมันแก่ไง
มันก็จะแบบเฮ้ยงงงง

ความเป็นอายุห้าสิบสองมันมีความรู้สึกไงบ้างคะ?

ใช่ถึงถามว่าเป็นไงบ้าง
แรกเตรียมไว้สั่งเค้กไว้วันศุกร์พี่หนุ่มมาไม่ได้ไง
ก็เลยเอาเค้กวันศุกร์มาให้ค้างค้างคืนไว้สามสี่วัน
แต่เก็บแรปไว้ให้อย่างดีนะคะน้องบอก
ก็นั่นแหละก็คือหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมออกมาก่อนเวลาหรือเปล่าอะไรอย่างเง
จริงแล้วพี่เจอเขาวันที่เก้าที่เป็นผู้กำกับนะฮะ
แต่วันที่เก้าแล้วก็ตัวภูมิกับเนี่ยเขารู้ตัวที่ที่สิบ
ไปตรวจพบว่าติดเชื้อ

จริงคุณหมอบอกว่าพี่ออกตั้งแต่ประมาณสิบสามได้แล้ว
แต่พี่ก็กักตัวต่อมาเรื่อยเพราะว่าเพื่อความสบายใจ
เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันอันไหนมันใช่ไม่ใช่

ก็เลยกักยาวมาจนกระทั่งครบสิบวัน
สาม สี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด เมื่อวานนี้ก็ คือออกออกออกมาครั้งแรก อืม อืม

ตรวจหลายรอบตรวจประมาณห้ารอบ

แล้วก็ที่เหลือก็ตรวจเป็นแอนติเจนที่ตรวจเร็ว

ก็แน่นอน